วันฮาริรายอนะครับหลังจากที่ถือศีลอดมา

นี่วันนี้มีการทำพิธีละหมาด
ซึ่งก็จะเริ่มกันตั้งแต่ประมาณเจ็ดโมงไปถึงเก้า
บางพื้นที่เขาก็ภายใน ภายในมัศยุทธ์
บางพื้นที่ก็กลางแจ้ง

มัศยิตก็เริ่มแต่เจ็ดโมงเช้า

เดี๋ยวจะไปละหมาดหลังจากเสร็จข่าวเช้าแล้วเนี่ย

แต่ทีนี้ก็อยากรู้เหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
ว่าเวลาที่จะไปละหมาดแล้วไม่รู้ว่าฟ้าฝนจะเป็นยังไง

ใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญอย่างที่บอกไป

เพราะว่าตอนนี้หลายจุดหลายพื้นที่

กรุงเทพก็จะมีโอกาสเจอฝนเช่นเดียวกันนะครับในวันนี้
คุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศในวันนี้กันหน่อยนะครับ
ภาพรวมแล้วปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดฝนอย่างร่องฝน
ก่อนหน้านี้ขึ้นไปอยู่แถวบริเวณทางตอนล่างของจีน
ขณะนี้เองครับมีการเลื่อนต่ำลงมา
จะสังเกตว่านี่คือแนวร่องฝน

ตอนนี้เนี่ยนะครับส่วนตรงกลางเนี่ยนะครับมีการย้อยลงมานะครับ
แล้วก็เข้าบริเวณพื้นที่ทางตอนกลางของเวียดนาม
ตอนกลางของไทยไปยังตอนบนพม่านะครับ
ทำให้วันนี้โอกาสการเกิดฝนก็จะเพิ่มมากขึ้น
อุณหภูมิเช้านี้ภาคเหนือภาคอีสาน
ภาคกลางอากาศเย็นสบาย
วันนี้ทั่วไทยอุณหภูมิต่ำกว่า สามสิบ ณขณะนี้นะครับส่วนตอนสักประมาณบ่ายสองโมง
จะสังเกตว่าอุณหภูมิค่อนข้างที่จะเย็นสบายแถวบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
ภาคกลางก็เย็นสบายเช่นเดียวกันนะครับ อากาศไม่เกิน สามสิบห้า องศาเซลเซียส
ภาพรวมฝนวันนี้จะสังเกตว่ามีการเคลื่อนตัวของแนวฝนเนี่ยนะครับสีชมพูสีเหลืองเนี่ย
เข้ามาตรงบริเวณตอนกลางประเทศไทยนะครับเดี๋ยวดูในวันพรุ่งนี้นะครับวันเสาร์นี่
ก็จะพบว่าสีชมพูเข้มขึ้นแล้วก็จะเข้ามามีบทบาทค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออกภาคอีสานตอนบนภาคกลางตอนล่างนะครับ
เหมือนช่วงแรกที่มีพายุเลย
ส่วนนี้วันอาทิตย์โอ้โหนี่นะครับตอนกลางประเทศไทย
ค่อนข้างที่จะต้องเตรียมรับมือหนักหน่อย
เพราะว่าอาจจะมีฝนตกสะสมเยอะเลยทีเดียว
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ฝนในวันนี้เป็นอย่างไร
เอาเริ่มตั้งแต่ช่วงเจ็ดโมงนะครับ
โมงก็จะมีอยู่บางพื้นที่ที่อาจจะต้องเจอฝนนะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่ภาคเหนือจังหวัดน่านจังหวัดพยาวเนี่ยนะครับ
ส่วนตอนเก้าโมงครับก็จะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกตอนบนนะครับ
แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือก็ยังมีตกอยู่
ส่วนนี้เป็นช่วงประมาณเที่ยงนะครับ
ก็จะมีกลุ่มฝนเพิ่มมากขึ้นในพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
เฉพาะอีสานตอนบนแล้วก็ไล่ลงมาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนบน

ฝนก็จะเข้ามาเยอะมากขึ้นนะครับ
ในภาคอีสานนะครับก็กินพื้นที่เกือบทั้งภาคนะครับ
ส่วนในบริเวณช่วงเย็นเนี่ยนะครับ
ภาคเหนือภาคอีสานฝนยังมีอยู่ก็จะตกน้อยกว่าเดิมครับ

ส่วนนี้เป็นช่วงค่ำหน่อยครับฝนก็จะลดลง

ในบริเวณพื้นที่อันดามันตอนบนจนถึงตอนกลาง

คลื่นประมาณหนึ่งสองเมตรนะครับ

คลื่นมีโอกาสที่จะสูงถึงสามเมตรนะครับ

แต่ว่าสถานการณ์ฝนในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยนะครับ
จะลดลงกว่าช่วงสองสามวันที่ผ่านมา

เรื่องของคลื่นที่จะต้องระวังเป็นพิเศษ

ถือว่าหลายคนชอบเพราะว่าก่อนนี้โอ้โห

อากาศร้อนอบอ้าวฝนที่เข้ามาก็จะ
เอาความชื้นในอากาศที่ทำให้เราร้อนกันเนี่ย

ใครที่จะเดินทางสัญจรก็ติดตามข่าวสารในท้องถิ่นด้วยแล้วกัน

เดี๋ยวไปดูผู้กันหน่อยโอ้โหสวยงามมาก

โห